มีเพื่อนบ้านดีก็เหมือนถูกรางวัลที่หนึ่ง มีเพื่อนบ้านไม่ดีก็ถือ ค่ะ
ห้าทุ่มไม่หลับไม่นอนเปิดเพลงเสียงดังไปเตือนเปิดดัง
ห้าทุ่มสามสิบสี่นาทีโอ้โหดังจริงอะก็มันเป็น
แล้วเขาจะหลับจะนอนกันยังไงกำแพงบ้านก็ติดกันหมดเลยนะ
จะนอนยังไงก็ไปเตือนแล้วอะนะฮะเนี่ยฮะ
คุณผู้ชมลองคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเราจะนอนอยู่แล้วห้าทุ่มแล้ว
มีเสียงอย่างเงี้มันทำยังไงดีนะฮะคือเขาไม่ไหวเขาบอกเขาหนวกหูรำคาญมาก
ไม่ได้หลับไม่ได้นอนก็เลยอัดคลิปเนี่ยโพสต์ลงในโซเชียลนะฮะ
แล้วทางด้านเพจอย่าดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์เอาเรื่องนี้ไปแชร์ไปโพสต์เอาไว้ต่อ
เล่นเปิดเพลงขนาดนี้เปิดเสียงขนาดนี้เลยเหรอสาระจุดจุดจริง
ตั้งวงกินเหล้าเปิดเพลงเสียงดังแจ้งนิติแจ้งตำรวจแล้วล่าสุดเปิดดังกว่าเดิม
ก็บอกว่าคนซื้อเขาบอกว่าเขาพลาดเองแหละนะฮะ
กัดก็คือหมู่บ้านย่านรามอินทานะครับ
หลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะฮะหลายคนก็มาแชร์ประสบการณ์
บอกเพื่อนบ้านก็เปิดเพลงดังแบบนี้เจอเหมือนกันเลย
เพลงดังกระหึ่มมากอะไรแบบนี้นะฮะ

ก็ทำได้แค่แจ้งสำนักงานเขตแจ้งเจ้าหน้าที่ไปเตือน
แป๊บก็เงียบแป๊บก็กลับมาใหม่อะไรแบบนี้
สุดท้ายต้องทำใจนะรอว่าเมื่อไหร่กฎหมายจะสามารถจัดการเรื่องนี้ได้แบบจริงจัง
สักทีเพราะว่าผมเชื่อว่าหลายคนก็เจอเหตุการณ์แบบนี้แหละ
จะย้ายบ้านหนีมันก็ไม่ได้หรอกเงินบ้านเป็นล้านนะครับ